มองมุมซ้ายมองมุมขวามองด้านหน้ามองแล้วมองอีก

คนอื่นเขาวิ่งห้ากิโลยายาปลาไปเลยจ้ะห้าโลครึ่งแถมให้เลย
และใช้เวลาเพียงแค่สี่สิบแปดนาทีเองนะ
งานนี้น้องยายาเปิดใจถึงเรื่องบ้านหลังใหม่ให้เราได้ฟังด้วย
บ้านหลังใหม่เขาที่เขาใหญ่อะตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ไม่เกินเดือนมีนาคมได้เข้าไปอยู่แน่นอน

งานนี้คนที่แฮปปี้ที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่
คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องย่าเขาชื่นชอบบรรยากาศที่เขาใหญ่ไง
ก็อยากจะย้ายเข้าไปอยู่สักทีนึง
ส่วนถ้าน้องย่าแต่งงานกับพี่แบร์ไปแล้วเนี่ย
ก็คงจะปลูกเรือนหอหลังใหม่ไปเลย
ซึ่งน้องย่าคิดว่าคงไม่ทะเลาะกับพี่แบร์แน่นอน
เพราะทั้งคู่ชอบบ้านสไตล์มินิมอลเหมือนกัน
แล้วตอนนี้น้องย่าก็สารภาพมาด้วยนะคะว่า
คิดเรื่องบ้านจนหัวหมุนแล้ว
บางครั้งก็ไม่อยากจะโตเลยจริง
แต่งานนี้น้องย่าได้สร้างตำนานระหว่างสัมภาษณ์อีกแล้วครับท่านจะว่ายังไง
ลองไปฟังดูค่ะ เหงื่อเข้าตาขอโทษค่ะเหงื่อเข้าตาขอโทษค่ะ ไม่อยากโตเลยอะมีอะไรให้ มีอะไรให้ทำเยอะมากเลยอะอันนี้คือ like oh my god ยังแบบ เออ ค่ะแต่ว่าแต่ว่าดีค่ะมีสองคนคิด
ถ้าถึงเวลานั้นน่าจะต้องทำบ้านของตัวเองกันค่ะ
มีใครแนะนำแนะนำได้เลยนะคะ
คุณผู้ชม พี่แจ๊คบอกว่าตอนที่สัมภาษณ์อยู่เนี้ยสดยอมเลย

แต่ก็ยัง สู้ร่วมกิจกรรมจน เสร็จ ใช่ ใช่น้องขาสั่นจริงๆ คือน้องแบบนิ้ว สั่นน้องบอกว่า ขาสั่
พี่แจ๊คช่วยด้วยหนูขาสั่นอยู่

กล้ามเนื้อมันเกร็งหรืออะไรมันจะขาสั้น
ที่สำคัญนะคะแฟนพี่นะยังรวมตัวกันจากกรุงเทพ
วิ่งไปบินไปแล้วก็ไปเนี่ยไปถือป้ายไฟเอาเป็นกำลังใจให้กับน้องยายาด้วย
ซึ่งไฮไลท์ของงานนี้อยู่ที่ไหนรู้ไหมจ๊ะ
อยู่ที่เลขเบอร์วิ่งของแม่ปลาคนสวยแม่น้องย่าไปด้วย
คนถามมาเยอะพี่แจ๊กกะรีนก็เลยจัดให้เลยค่ะ

เรื่องตัวเลขไว้ใจเราจัดให้แบบเต็มเต็ม
เต็มตา จริงแม่ตาชื่อจริงก็คือแม่อุไร
ค่ะ นะคะเมื่อสักครู่แต่ว่า

ตอนแรกเราก็เห็นน้องยายาเขาใส่เสื้อเบอร์อะไรนะ

เขาไม่ทันด้วยเพราะเขาวิ่งเร็วมากนะห้ากิโลกว่าสี่สิบแปดนาทีเธอ
จ๋ากิโลแรกพวกเราสามคนก็หอบแล้วคุณ
นึกว่ากิโลแรกสามวันก็ยังไม่ถึงไหน